สดุเคอรี่ใจหล่อมากนะครับ

ทีนี้เห็นผ้าตากอยู่ทำยังไงคะ
โทรไปถามเจ้าของให้เก็บผ้าให้ไหม
แล้วปีนเข้าไปในรั้วไปเก็บผ้าให้

เจ้าของบ้านเอาเรื่องนี้มาโพสต์เป็นเรื่องที่ดีต่อใจมากเลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยลำดับดูไปนะคะ

หน้าที่คือกูส่งหน้าที่คือส่งของอย่างเดียวแล้วจบ

นี่นี่ค่ะโทรไปแล้วแล้วก็เจ้าของบ้านอนุญาตไปลากเรา
เก็บผ้ามาเห็นพี่เห็นไหมด้าน
เกงหล่นเกงหล่นพี่หยิบหยิบเออ

น้องหลังบ้านพลาดสามกระมัง

ไม่แล้วพี่เห็นไหมลมแรงเนี่ยฝนมันตั้ง เขามา แล้วอ่าฝนจะ มาแล้วไง

เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงนะคะพอเสร็จ

น่ารักมากเลยใช่พี่นะคะเจ้าของบ้าน
น้ำใจยิ่งใหญ่เสมอพี่เคอรี่มาส่งของเราไม่อยู่
พี่ก็ถามว่าให้เก็บผ้าให้ไหมฝนกำลังจะตกลมแรงมาก
ขอบคุณน้ำใจที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นอีกเป็นกองเลย
ช่วงนี้เราต้องพึ่งพี่เขาเยอะนะอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่